จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ

ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนี้ครับ

ถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามที่เราจะนำมาตั้งเนี่ยนะครับ

เรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเรา

เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดีนะ
สตาร์ทครับพร้อมไหมลูก

ขอเชิญน้องตูนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่องที่เรานำมาตั้งเป็นคำถาม

จะต้องเลือกตอบก่อนเป็นคนแรกและเรื่องแรก

ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่อง

ภาพยนตร์ไทยสมัยก่อน

สาม อาชีพของตูน

เพลงลูกทุ่ง เรื่อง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

ตัวเลือกที่สองพศสอง

ตัวเลือกที่สี่พศ๒๕๖๒
ที่ผมตอบไปก็น่าจะเป็นภาษานี้ครับ
เพราะว่าผมตั้งแต่ผมจำความได้ผมก็ฟังมา

ถ้าพร้อมแล้วน้องตูนเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่รัฐขึ้นมาตอบ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดพิษนุโลก
ภาพยนตร์ไทยสมัยก่อน อาชีพของตูน และการ์ตูน
ข้อสองครับ ภาพยนตร์ไทยสมัยก่อนครับ

ทำไมถึงเลือกภาพยนตร์ไทยสมัยก่อนครับ
แม่เขาน่าจะ รู้เรื่องมากกว่า

เชิญแม่รัฐมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ชอบดูภาพยนตร์ไทยไหมครับเมื่อก่อน

หนังกลางแปลงแน่เลยใช่ไหม ใช่ค่ะ

ผลงานที่ชื่นชอบแม่พอจำได้ไหมมีเรื่องอะไรบ้าง
อินซีทองค่ะที่แกตกลงมาตาย
เอาละครับแม่พยายามนึกให้ดีนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้

ไม่ได้แสดงนำโดยมิตรชัยบัญชา

สมบัติแม่น้ำแควร์
ตัวเลือกที่สองรุ้งเพชร
ตัวเลือกที่สามรอยพลาน
ตัวเลือกที่สี่ วิมารไฟ
วิมานไฟ
รู้จักชื่อภาพยนตร์ทุกเรื่องค่ะ
แต่วิมานไฟนี่
ไม่ใช่คุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยแสดงนำค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่วิมารไฟครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องอ้อมจะเลือกเรื่องไหนให้น้องอ้อมขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องจังหวัดพิศนุโลก

ทำไมถึงเลือกเรื่องจังหวัดพิศนุโลกครับ
น่าจะตอบได้ค่ะ

ขอเชิญน้องอ้อมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เป็นคนจังหวัดพิศนุโลกโดยกำเนิดหรือเปล่า

แล้วหนูอยู่พิศนุโลกมากี่ปีแล้วครับ

พอจะรู้ไหมว่าพิศนุโลกมีกี่อำเภอ
จ๋าสมาธิดีแล้วกัน

ถ้าไม่ได้ก็คือเดา
คำตอบที่ถูกต้องมันอยู่ในสี่ข้อนี่แหละ
ยังไงก็ต้องถูกสักข้อนึงอะ
แต่ขอให้เดาไปในทิศทางที่ถูกต้องเอาใจช่วยนะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอในตัวเลือกใดต่อไปนี้มีขนาดใหญ่ที่สุด

ตัวเลือกที่สองอำเภอวังทอง
ตัวเลือกที่สามอำเภอเนินมะปราง
ตัวเลือกที่สี่อำเภอชาติตรการ
ได้ยินบ่อยค่ะมีคนพูดถึงบ่อย
ถ้าพร้อมแล้วน้องอ้อมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองอำเภอวังทองครับ

น้องอ้อมจะเลือกเรื่องไหนให้น้องสตาร์ทขึ้นมาตอบครับ

เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะฮะ
ขอเชิญน้องสตาร์ทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
สตาร์ทลูกหนูชอบดูการ์ตูนเหรอลูก

แล้วหนูดูการ์ตูนที่ไหนที่บ้านเห็นบอกว่าไม่มีทีวีไม่ใช่เหรอลูก

ดูบ้านพี่ชอบดูเรื่องอะไรครับ

โดเรมอนนี่เขามีอะไรวิเศษ

กระเป๋าใช่ไหมเออ
ฟังให้ดีนะ จะถามแล้วนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
ใจแอ้นในการ์ตูนเรื่องโดลาเอมอน
มีชื่อจริงว่าอะไร

ถ้าไม่รู้มีสี่ตัวเลือกให้หนูเลือกนะลูก
ตัวเลือกที่หนึ่ง เคนจิ
ตัวเลือกที่สองยูตะ
ตัวเลือกที่สามทาเคชิ
ตัวเลือกที่สี่ เทนจัง
หนูเลยตอบว่าเทนจังครับ

สตาร์ทเลือกตัวเลือกที่สี่เทนจังครับ

เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องตูนจากจังหวัดพิศนุโลกกันนะครับคุณผู้ชม
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดสามารถคว้าเงินทุนไปซื้อที่ผืนเล็กเพื่อที่จะสร้างกระต๊อบให้กับคนในครอบครัวอยู่ได้หรือไม่
เอาใจช่วยกันครับในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
พรศักดิ์ส่องแสงได้รับรางวัลมาลัยทองนักร้องยอดนิยมประจำปีพศใด

ถูก